เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่งนะฮะที่ถูกเพื่อนที่นั่งรถตู้โดยสารมาด้วยกัน
รีชัยสมรภูมิเพราะโมโหที่เธอไปจับจองที่นั่งไว้ก่อนอืมอ่า
แม้ว่าจะเคลียร์ไปแล้วเนี่ยนะวันนี้ตำรวจตามเจอตัวผู้หญิง
ที่ไปทำร้ายเขาแล้วนะครับอายุห้าสิบปีมาที่โรงพักสอนอพญาไทย
แต่ยังเคลียร์กับคู่กรณีไม่ได้นะฮะพอเสร็จเรียบร้อย
คุยกับตำรวจเรียบร้อยขึ้นจักรยานยนต์รับจ้างหนีเลยฮะ
เดี๋ยวไปดูนะฮะช่วงเวลาที่เขาพยายามสอบถามกันว่าเกิดอะไรขึ้น
พี่หนิงคะ พี่หนิงอันนี้คือเราเราให้การยังไงบ้างคะ
นี่ฮะเธอก็เสร็จจากการให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่สอนอพญาไทยนะฮะ
ก็วิ่งออกมาจากสถานีตำรวจนะครับก็ขึ้นจักรยาน
รับจ้างไปนักข่าวก็พยายามถามความจริงเป็นสิทธิ์ของเธอนะฮะ
ที่จะให้ข้อมูลหรือไม่ให้ข้อมูลนะครับเพียงแต่ว่าสื่อมวลชนเขาพยายามจะถามว่า
เออมันเป็นมายังไงกันล่ะมันถึงเหตุการณ์เกิดขึ้นตามคลิปอะ
ไปกระชากผมเข้าผู้โดยสารรถตู้คันเดียวกันเรื่องราวต่างท่านคงทราบอยู่แล้วนะฮะ
นี่เป็นภาพในสอนอนะครับตอนที่มาให้ปากคำตั้งแต่เช้าวันนี้นะครับ
หลังจากนั้นก็ขึ้นจักรยานยนต์รับจ้างไปนะครับ ตำรวจสนพญาไทเนี่ย
วันนี้เรียกตัว หญิงคนนี้อายุห้าสิบปีนี่ฮะในภาพจากกล้องวงจรปิดที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเมื่อวันก่อนเนี่ย
ลงรถตู้นะครับนั่งมาจากฟิวเจอร์พาร์คลังศิตนะครับ
ลงรถตู้ที่อนุโสรีชัยพอลงรถมาแล้วยังโมโหเพื่อนร่วมทางอยู่
ที่หาว่าเขาเอาวางกระเป๋าเอาไว้และจองที่เอาไว้เนี่ย
เธออยากจะนั่งตรงจุดที่เป็นประตูทางออกเนี่ยก็ไปกระชากผมเขา
เขาก็เอาคลิปเอากล้องพวกนี้ไปแจ้งความนะครับทุกผู้ชมครับ ในรถก็อัดคลิปที่เธอไปต่อว่าต่อขานเขาตลอดทาง
ผู้หญิงคนนี้อายุห้าสิบปีนะครับมีอาชีพดูแลผู้สูงอายุนะฮะ
หลังจากที่เรียกมาสอบปากคำเนี่ยการสอบปากคำใช้เวลาสามชั่วโมงกว่านะครับ
นี่ฮะ ตอนที่เข้าไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนของสนพญาไท
ตำรวจบอกว่าเธอเนี่ยสารภาพว่าทำร้ายร่างกายเขาจริง
ตามที่เกิดขึ้นในคลิปนั่นแหละเนื่องจากโมโหแล้วก็ไม่พอใจ
ที่ถูกผู้เสียหายเนี่ยมาจองที่นั่งบนรถตู้ อันนี้เธอก็ยอมรับนะครับ
แล้วก็เป็นเหตุการณ์ทั้งหลายทั้งแหล่ตามที่ปรากฏทั้งในรถตู้
แล้วก็กล้องวงจรปิดตอนที่ลงรถแล้ว ยืนยันว่าไม่เคยมีปัญหาส่วนตัวอะไรกันก่อนนะครับ
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนให้ปากคำเสร็จเธอก็รีบเดินทางไปนะฮะ
นี่เป็นในรถที่ผู้เสียหายเขาอัดคลิปเอาไว้ นางสาวอัมพิกาอายุสามสิบปีเป็นผู้เสียหายนะครับ
ที่ถูกต่อว่าแล้วก็ถูกทำร้ายนะครับวันนี้ก็มาที่สอนอพญาไทย
เพื่อจะมาไกลเกลี่ย เธอก็แจ้งความเอาไว้ในคดีทำร้ายร่างกายคดีดูหมิ่นซึ่งหน้า
ซึ่งเธอบอกว่าสุดท้ายแล้วเคลียร์กันไม่ลงตัว นางสาวอภิกาบอกว่าเมื่อวานนี้มีพลเมืองดีมาแจ้งเบาะแส
ก็ส่งข้อมูลให้กับชุดสืบสวนว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะทำงานอยู่ที่ไหนแบบไหนอะไรยังไง
สุดท้ายแล้วก็ไปเจอคู่กรณีจนได้นะฮะเจ้าหน้าที่ตามเจอจนได้
แล้วสอนอพญาไทยก็พาตัวมานะครับมาสอบปากคำนะครับ
เธอบอกว่าความจริงเธอก็มาตั้งแต่ช่วงค่ำเมื่อวานอีกแล้วนะ
ที่ได้มาเจอกันวันนี้ก็มาอีกรอบหนึ่งนะครับ
พอเห็นคู่กรณีครั้งแรกอันนี้จำหน้าได้เลย อืม
ไม่ต้องสืบนี่คุณเขมิกาผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วยนี่ผู้เสียหายนะฮะ
บอกว่าเห็นหน้ากันก็จำหน้าได้นะครับแต่ไม่ได้คุยอะไรกัน
แล้วไม่มีคำขอโทษอะไรออกมาจากปากคู่กรณีด้วย ค่ะ
เขารับสารภาพทุกข้อกล่าวหาค่ะ แต่ดูเขาไม่มีท่าทีสำนึกหรือว่าสลดอะไร ไม่ได้รู้สึกเพราะเขาก็
ยืนเขาก็ยังพูดว่าก็เขาจะนั่งตรงนั้นน่ะ
เราก็ให้อภัยได้นะคะถ้าเขารู้สึกผิด
เพราะเราก็ไม่ได้จะติดใจเอาความอะไรมากมาย
แต่เขาก็ต้องรู้สึกผิดว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ดีต่อเรานะ
มันไม่ดีต่อความรู้สึกของคนในครอบครัวเรานะ
แล้วมันมีโอกาสทำให้เรา บาดเจ็บหรือเกิดอะไรที่มันมันร้ายแรงมากกว่านี้ค่ะ
เอาเป็นว่าในฝ่ายของคนที่ไปทำร้ายเขาเนี่ย
รับสารภาพแต่ไม่ขอโทษ
ส่วนเรื่องการชดใช้เยียวยานะครับทางผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหาย
บอกว่าเรียกร้องค่าเสียหายคือค่ารักษาพยาบาล

ค่าเดินทางค่าเสียเวลาค่าทำขวัญ
แต่คู่กรณีบอกว่าโอ้โหอันนี้มันเกินไป
มันเรียกร้องเยอะเกินไปแล้วก็แจ้งความเกินกว่าเหตุด้วย

เพราะฉะนั้นก็ขอให้ตำรวจเนี่ยเอาให้ถึงที่สุดตามข้อหาที่แจ้งไปกันแล้วกัน
นะครับก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจ
แล้วก็ข้อหาดูหมินผู้อื่นซึ่งหน้านะครับ
เจ้าหน้าที่นัดวันที่จะไปยื่นฟ้องต่อสารแขวงดุสิตวันที่หกตุลาคมนี้
ก็ต้องไปให้ศาลท่านพิจารณาตัดสินกันอีกทีหนึ่งนะครับ